นี้ล่าสุดเลยคุณผู้ชมครับสำนักงานสารรัฐธรรมนูลออกเอกสารแจ้งข่าว
ระบุเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีบ่ายสามโมงสิบห้านาทีที่ผ่านมา
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ได้มีการไปยื่นคำร้อง
พร้อมเอกสารประกอบคำร้องเพื่อให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตาม
รัฐธรรมนูญนะฮะมาตราแปดสิบสองว่าเรื่องของสมาชิกภาพ
การเป็นสมาชิกสภาพผู้แทนราชดรของนายพิธาสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนุนมาตรา
หนึ่งร้อยหนึ่ง วรรคหก และก็ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วรรคสาม หรือไม่
ล่าสุดนะครับ ก็มีการแจ้งว่าสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ
รับคำร้องในทางธุรการแล้ว แล้วก็จะมีการนำเสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญ
เพื่อพิจารณาตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนุนว่าด้วยวิธีการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญต่อไป
เอาเป็นว่ารับคำร้องของกกตตอน สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ค่ะ